คุณผู้ชมครับข่าวแรกนี้อยากให้ตั้งใจดูเลย
แล้วดูเป็นอุทาหรณ์สำหรับพื้นที่ที่ประสบอุทธกภัยด้วย
นะฮะอย่าทำตามเด็ดขาดเพราะมันเกิดความสูญเสียขึ้น

มีผู้หญิงคนหนึ่งฮะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

แฟนเนี่ยขับรถกระบะฝ่าน้ำท่วมไปนะฮะ
ข้างล่างเนี่ยเป็นอุโมงลอดทางรถไฟอยู่ที่โคราช
แรงพอผู้หญิงคนนี้ขี่ฝ่าตามรถกระบะของแฟนไป
ปรากฏว่าน้ำซัดเธอล้มฮะ น้ำซัดเธอล้มเสร็จปั๊บเนี่ย
แฟนเห็นกระโดดจากรถกระบะมาคว้ามือเอาไว้ได้รอบแล้วนะ แต่น้ำมันแรงมาก
หลุดมือกันไปอีกครับ แล้วต้องให้กู้ภัยมาประดาน้ำหาอยู่แบบนี้ฮะ น้ำแรงนี่ดู โอ้โหน้ำแรงทีเดียว
ก็เลยโดนเหมือนกับน้ำดูดลงไป

ติดอยู่ในเหมือนอยู่ในถ้ำ
นี่เป็นช่วงที่กู้ภัยดำน้ำ
ไปค้นหาร่างของนางสาวสุมิตรา
สิริวิโรธอายุสามสิบปี
หลังเกิดอุบัติเหตุอย่างที่ผมเล่าไปครับคุณผู้ชมครับ
คือมอเตอร์ไซค์มันล้มถูกน้ำซัดนี่นี่ดูภาพ
เนี่ยฮะเนี่ยน้ำมันวิ่งข้ามผ่าน
ถนนแบบนี้นะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดงพลองฮะตำบลหลุมข้าว
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาโอ้โหเป็นพื้นที่น้ำท่วมเยอะเลย
โนนสูงเนี่ยห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
อุโมงลอดทางรถไฟนี้มีน้ำท่วมสูงกว่าสามเมตร

กระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงเชียว
นางสาวสุมิตราเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงนะฮะ

นายเพลินไพรพรมทองอายุสี่สิบเก้าปี

นางสุมิตราเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
ตามรถกระบะของแฟนจนมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นสะพานจุดตัดทางรถไฟที่มีน้ำท่วม
แฟนของเธอขับรถกระบะผ่านไปก่อน
จากนั้นนางสาวสุมิตราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
แต่ถูกน้ำซัดครับทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์ล้ม

กระโดดตามไปช่วยตอนแรกคว้าเอาไว้ได้แล้ว
คว้ามือนางสาวสุมิตาเอาไว้ได้

แล้วเธอก็ถูกดูดหายเข้าไปในอุโมงครับ
นี่แหละฮะพี่เพลินคนนี้แหละนะครับ

ไปคว้ามือผู้หญิงได้

เพลินก็ไปคว้าผู้ชายเอาไว้อีกทีนึง
นะฮะก็เลยช่วยผู้ชายเอาไว้ได้เพียงคนเดียว
ต้องขอแสดงความเสียใจจริงนะฮะ
แล้วก็ขอให้ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์
อย่าไปเสี่ยงนะครับน้ำท่วมแบบนี้ฮะ